มาดูความคืบหน้าเหตุการณ์นี้หน่อยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะ
ช่วงค่ำมีคนร้ายเป็นผู้ชายถือปืนเข้าไปเลย
บุกเข้าไปในแคมป์คนงานก่อสร้างอะค่ะแล้วก็ไปก่อเหตุยิงช่างไม้
ตอนที่เขากำลังนั่งทำอาหารอยู่กระสุนเข้าหัวเลยนะคะ
เข้าหัวสองนัดแล้วก็หลบหนีไปแต่ว่าล่าสุดเนี่ยมอบตัวแล้ว

แต่ว่าอยากจะให้ไปดูจังหวะที่เจ้าหน้าที่พยายามจะปั๊มหัวใจ
ช่วยชีวิตช่างไม้ที่ถูกยิงอะค่ะ ใครตามเข้ามาไหม แป๊บนึงครับแป๊บนึงพี่เปิดเปิดทางให้ผมให้มีให้มีอากาศหน่อยพี่ มีพี่แตงมาแล้ว ครับใจเย็นพี่ใจเย็นแป๊บนึงนะ มีใครตามเข้ามา ครับผมพยายามเอ่อเปิดช่องอากาศให้นิดนึง
นี่ค่ะวินาทีชีวิตก็พยายามจะปั๊มหัวใจ
ช่วยนายสมอยนาชัยเงินอายุห้าสิบปี
เป็นชาวจังหวัดกาลสินเป็นช่างไม้ของแคมป์คนงานก่อสร้างตรงนี้นะคะ
ถูกยิงสองนัดเข้าหัวเลยค่ะนอนหงายจมกองเลือด
สภาพก็คือใส่เสื้อกล้ามกางเกงขาสั้นสีเทา
อยู่ในห้องพักของแคมป์คนงานซอยสาราธรรมศพสิบสามแยกสอง
เขตทวีวัฒนากรุงเทพนะคะ
แต่คือไม่สามารถยื้อชีวิตเอาไว้ได้นะคะ

ตำรวจธรรมศาลาก็มาตรวจสอบ
ตรงนี้มันเป็นลักษณะที่เป็นที่พักคนงานนะคะ
ไม่ได้มีเลขที่อะไรลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ

มีเศษเนื้อหมูที่ผู้เสียชีวิต
คือโดนยิงตอนกำลังนั่งทำอาหารอยู่เลยอะค่ะ
จากการคุยกับเพื่อนคนงานค่ะ

นางนวินดาบอกว่าคนก่อเหตุคือนายธนวัฒน์แจ้งภูล

ปิ๊กเนี่ยบ้านอยู่ตรงกันข้ามกับแคมป์คนงานนี่เอง

ก่อนเกิดเหตุคือขับกระบะอีซูซูสีบรอนเทา
ทะเบียนถอถุงคอควายหกสองสี่เก้ากรุงเทพ
มาจอดหน้าบ้านเดินเข้าบ้านตัวเอง
หยิบปืนออกมายิงขึ้นฟ้าก่อนด้วยนะคะ
ยิงปืนขึ้นฟ้าก่อนสามนัด
แล้วก็เข้ามาในแคมป์คนงานก่อสร้าง
เห็นตัวผู้เสียชีวิตนะคะกำลังนั่งทำกับข้าวอยู่
ยิงใส่เขาเลยแล้วยิงใส่หัวเขาเลยสองนัด
ยิงเสร็จ ขับรถหลบหนีไป

ไปแล้วเนี่ยล่าสุดเที่ยงวันนี้ครับท่านผู้ชมครับในปิ๊กนะฮะนายธนวัฒน์แจ้งภูลอายุสามสิบสี่ปี
มามอบตัวกับตำรวจแล้วนะครับมามอบตัวที่สอนอธรรมศาลา
พร้อมกับอาวุธปืนของกลางที่ใช้ก่อเหตุเป็นปืนลูกโม่ขนาดจุดสองสอง
มีพ่อกับแม่ของในปิ๊กเนี่ยพามามอบตัวนี่อาวุธปืนกระบอกนี้นะครับ
ตำรวจก็ตรวจสอบ ทำประวกประวัติเก็บคราบเขม่าวดินปืนที่ตัวผู้ต้องหา
เพื่อใช้เป็นหลักฐานในการประกอบสำนวนคดีคือปืนนี้ตรวจสอบแล้วเป็นชื่อของปู่ของในปิ๊กนะฮะ
เป็นชื่อปู่ของเขา เขาบอกว่าเป็นปืนมรดกปู่ให้มาเป็นมรดกนะครับ
ในปิ๊กเนี่ยสารภาพว่าเป็นคนลงมือยิงจริงนะ ถามว่าไปยิงเขาทำไมมีความแค้นอะไร
ปิ๊กบอกไม่ได้มีความแค้นส่วนตัวอะไรกับผู้ตายเลย ผมทำไปเพราะเมา
แล้วบอกว่าเมาแล้วหูแว่ว ได้ยินว่ามีคนเนี่ยมาหาเรื่องก็เลยไปยิงเขา
โอ้โหแค่นี้เองอะ ตำรวจตรวจสารเสพติดในร่างกายของในปิ๊กนะครับ
เดี๋ยวจะต้องรอผลอีกครั้งหนึ่งนะครับผลอย่างละเอียด
แล้วก็ยังขยายผลพบว่าหลังจากก่อเหตุแล้วในปิ๊กเนี่ย
ได้ขับรถเก๋งหนีออกไปยังเส้นทางสายสามมุ่งหน้าเขตนครปฐม
แต่ระหว่างทางพ่อกับแม่เกลี้ยกล่อมขอให้กลับมามอบตัว
ก็เลยใจอ่อนมามอบตัวช่วงเที่ยงวันนี้ นี่คือเส้นทางที่ขับหลบหนีไปนะครับ
ก่อนที่จะเปลี่ยนใจนะครับแล้วก็มามอบตัว
เรื่องต้นถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเรื่องของอาวุธปืนด้วยนะครับ
ปืนที่ใช้ก่อเหตุเดี๋ยวต้องตรวจสอบต่อให้แน่ชัดว่าตกลงแล้ว
เป็นปืนของใครกันแน่แต่เบื้องต้นในปิ๊กบอกว่าของปู่
ปู่มอบให้เป็นลักษณะของมรดกตกทอด ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวทีมข่าวของเรา
ทำเป็นลักษณะของเส้นทางการหลบหนีของในปิ๊กให้ดูนิดนึง
เทา มุ่งหน้าพุทธมณฑลสายสามไปจังหวัดนครปฐม
เตรียมที่จะมุ่งหน้าหลบหนีไปกาญจนบุรี
แต่ระหว่างทางพ่อแม่ของในปิ๊กติดต่อให้เข้ามอบตัว
ปิ๊กไปนอนพักที่บ้านญาติก่อนนะคะในพื้นที่จังหวัดนครปฐมนะคะ
จนตอนเช้าเนี่ยพ่อกับแม่พามามอบตัวกับตำรวจสนธรรมศาลา
นี่คือเส้นทางการหลบหนีของในปิ๊กค่ะ

ขณะเดียวกันตอนที่เกิดเหตุเมื่อวานนี้
ช่วงสักประมาณสิบแปดนาฬิกาเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
ช่วงที่คนร้ายหลบหนีด้วยนะครับ

คือทีมข่าวของเราได้คลิปจากวงจรปิดที่ปากซอยศาลาธรรมศพสิบสามนะครับ เป็นภาพวงจรปิดจับภาพมุมไกล
ของวันเกิดเหตุเมื่อวานนี้สิบสี่พฤศจิกายนประมาณสิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาที
ขับออกมามีภรรยาเนี่ยเป็นคนขับในปิ๊กนั่งหน้า
ข้างหน้าข้างคนขับ ขับออกมาที่หน้าปากซอยแล้วเลี้ยวขวามุ่งหน้า
ยังถนนพุทธมนตรสายสอง เขาบอกเขามุ่งหน้าจะไปยังพื้นที่นครปฐม
แล้วมุมปากซอยตรงเนี้ยมันจะดูไกลหน่อยนะฮะ
ที่จับภาพรถเก่งเลี้ยวขวาจากปากซอยนะครับวงจรปิดอีกฝั่งของถนน
ในวันเกิดเหตุเมื่อวานนี้บันทึกภาพรถของผู้ต้องหาขณะที่กำลังขับหลบหนี
หลังก่อเหตุยิงไปแล้วเนี่ยนะครับ เป็นวงจรปิดสามมุมต่อเนื่องกัน
ประมาณสิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีนี่ฮะจะเห็นสามมุมต่อเนื่องกันนะครับ
แต่เป็นช่วงเดียวกัน รถของในปิ๊กเนี่ยขับออกมาจากปากซอยแล้วหยุดที่ปากซอยก่อนจะชะลอ
เพื่อดูรถแล้วเลี้ยวขวาข้ามถนน ขับมุ่งหน้าไปยังพุทธมนตรสายสาม
มีภาพวงจรปิดเห็นภาพรถของผู้ต้องหาขับออกจากปากซอยสาราธรรมศพอย่างชัดเจนด้วย
นี่นะฮะอันนี้เป็นช่วงที่หลบหนีแล้วหลังจากก่อเหตุยิงเขาไปแล้ว ค่ะ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากตำรวจก็ได้เชิญพ่อแม่ของในปิ๊กมาสอบปากคำด้วยนะคะ
สอบปากคำอยู่ก็สักประมาณสามชั่วโมงได้

กับครอบครัวเครียดมากเลยนะกับการก่อเหตุของลูกชาย
เรื่องต้นก็ยังไม่ได้คุยอะไรกับลูกชายมาก
เขาก็สารภาพว่าทำไปเพราะความโมโห
ส่วนประเด็นตรงที่จุดเกิดเหตุ
ที่แม่ของในปิ๊กบอกว่าเดิมทีเป็นที่ดินของสามี
แต่ก็ได้แบ่งขายให้กับทางบริษัททำแคมป์คนงานไปแล้ว
มันก็จะเป็นลักษณะของการที่ว่าจะต้องใช้ทางร่วมเข้าออกร่วมกันนะคะ

คือคุณแม่
กำลังใจไม่ดีด้วยค่ะ ค่ะ แล้วแล้วตอนนี้คือสภาพของ ลูก
ได้คุยไหมคะแม่ เขารับสารภาพไหมคะ ค่ะ

บ้างคะคุณแม่ เอาเอาที่คุณแม่
โอเคเขาเขารับสารภาพกับแม่ว่ายังไง ทำไปตามนั้น
ค่ะบันดาลโทสะ ไม่ไม่ทราบ เรื่องที่ดินใช่ไหมคะ จริงๆแล้วถนนเส้นนี้อะแม่ มันเป็นของเราหรือว่าใช้ร่วมกันกับคนที่ซื้อที่เราไปแล้วอะแม่

ด้านทนายความของผู้เสียชีวิตก็บอกว่าพยานให้การกับตำรวจค่อนข้างมีน้ำหนักในเรื่องของพฤติการการก่อเหตุของคนร้ายนะคะ
คือพยานเขาเล่าให้ฟังว่าเห็นตัวคนร้ายที่ก่อเหตุเนี่ยค่ะลงจากรถไม่ใส่เสื้อใส่กางเกงยีนสะพายกระเป๋ายืนอยู่ห่างจากตัวพยานแค่เมตรเดียวอะ
ตอนนั้นพยานไม่เอะใจว่าเขาจะมาก่อเหตุอะไรจนได้ยินเสียงปืนดังขึ้นนัดหนึ่งด้วยความตกใจก็วิ่งเข้าไปหลบในห้องญาติจนมารู้ว่ามีเหตุยิงกัน
พยานเขายังกลัวอยู่นะคะเขากลัวอันตรายค่ะเราก็จะไม่ให้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับพยานคนนี้นะคะ
คือสาเหตุที่มีการลงมือในลักษณะแบบนี้ทนายความของผู้เสียชีวิตบอกว่ามันไม่น่าจะใช่ปัญหาเรื่องที่ดินอะไรตรงนั้นหรอก ครับ
จริงแล้วตรงนั้นมันเหมือนกับเป็นที่ดินมรดกของผู้ก่อเหตุแต่แบ่งขายไปแล้วมันก็แบ่งขายไปอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วอะ
แต่ว่าเท่าที่รู้มันอาจจะเป็นเรื่องยาเสพติดด้วยนะคะ ทนายความของผู้เสียชีวิตบอกบอกว่าตำรวจให้ข้อมูลว่ามันอาจจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติดก็จะต้องดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะอืม
น่าจะเป็นเรื่องของการเสพยา
จากตำรวจเล่าให้ฟังนะถ้าฟังจากตำรวจรู้สึก เอ่อเป็นเรื่องของ ฆ่าคนตายโดยเจต
นา นะ แล้วทางนี้เขาก็เอาเรื่องยังไงบ้าง ก็ก็ก็ให้ตามความเป็นจริง
ผู้ต้องหาบอกว่าเมาแล้วหูแว่วมีคนจะมาทำร้ายก็ต้องรอผลการตรวจร่างกายนะฮะว่าตกลงแล้วเมาอะไรนะครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ตำรวจสอนอธรรมศาลานะครับได้เชิญตัว
ภรรยาของผู้ตาย เพื่อนร่วมงานด้วยแล้วก็ลูกสาวแล้วก็ญาติญาติด้วยมาให้ข้อมูลนะครับ
จากนั้นญาติเดินทางไปรับศพนายสมอยเหยื่อกระสุนปืนของนายปิ๊ก
เพื่อไปบำเพ็ญกุศลนะครับนำกลับไปที่บ้านเกิดที่จังหวัดกาลสิน
ลูกสาวของผู้ตายบอกว่าในปิ๊ก ปกติที่เห็นเนี่ยคือเป็นคนใจร้อนชอบทำตัวกลาง
แล้วมีพฤติกรรมชอบหาเรื่องคนงานทุกคนในแคมป์
ขนาดตัวเธอเป็นผู้หญิงเนี่ย
ยังเคยถูกในปิ๊กทำร้ายเลยนะฮะ
แล้วในปิ๊กชอบเอาปืนมายิงขึ้นฟ้าเป็นประจำ
เสียใจมากที่พ่อเนี่ยต้องมาถูกยิงเสียชีวิตแบบนี้
เธอบอกเธอช็อกมากทำไมต้องมาฆ่าพ่อเธอด้วย
รู้สึกเจ็บแค้นแทนพ่อมากแล้วไม่ขออโหสิกรรมให้กับผู้ต้องหาด้วย
จริงแล้วผมทำงานอยู่ตรงที่แคมป์คนงานที่แม่อยู่
อยู่ดีมันก็เดินรัดหน้ารถมอไซค์
มันเป็นคนนะเนี่ยมันโวยวายมันชอบยิงปืนแล้วมันก็เนี่ย

แล้วผมวันนั้นผมขี่รถไปซื้อน้ำอยู่หน้าโลตัสผมกลับมาผมก็โดนต่อย

คือตรงจุดที่เกิดเหตุที่เป็นแคมป์คนงานเนี่ยมันเป็นที่ดินเก่าของครอบครัวของในปิ๊กเขา
แล้วเขาขายให้กับทางทางเจ้าของใหม่ที่เป็นทำแคมป์คนงานพวกเนี้ย
ในปิ๊กก็จะอยู่แถวนี้ฮะแล้วก็จะคอยมาเกรงเกเรกับคนงานที่อยู่ที่แคมป์อะนะ
อย่างลูกสาวของผู้ตายบอก ให้ดูคลิปนี้เลยนะ
ให้คุณชมพู่สรรพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราได้ดู
คลิปจากกล้องวงจรปิดยี่สิบกรกฎาคมปีหกสี่นี่แหละ
ทุ่มสี่สิบเก้าในปิ๊กเนี่ยมาหาเรื่องแล้วมาชกต่อยถึงที่เลยเนี่ย
เสื้อส้มนี่นะฮะในปิ๊กนี่ครับ มาชกต่อย นางสาวรุ่งทิวาลูกสาวของผู้ตาย
ค่ะ เนี่ยฮะเธอบอกโอ้โหมาต่อยอย่างแรงพยายามกระชากเสื้อมาหาเรื่องไม่หยุด
ก่อนที่แม่ของในปิ๊กจะมาห้ามแล้วดึงตัวลูกชายออกไป
นี่ครับ คือในปิ๊กคนก่อเหตุเนี่ยหลังจากนั้นก็กำลังจะเดินออกจากแคมป์คนงานมุ่งหน้ากลับบ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้าม
มีท่าทางโมโหและทำท่าคล้ายกับจะหยิบก้อนหินเนี่ยคว่างปลาไปด้านข้างครั้งหนึ่ง
นี่ฟึ๊บ เห็นไหมฮะ แม่ก็พยายามจะดึงตัวไปอีกเพื่อให้กลับเข้าบ้าน เห็นไหม ฟึบ
เนี่ยคนงานที่แคมป์เขาบอกว่า เขาเจอกันประจำ คือปิ๊กนี่เป็นเจ้าของที่เก่าตรงนี้แต่ว่าเขาก็ขายไปแล้วแล้วก็เป็นเป็นที่สร้างเป็นแคมป์คนงานไง

แต่เหมือนกับก็จะมาคอยเกะกะหาเรื่องเกะมาเรเกเรอยู่แถวนี้ ลูกสาวของผู้ตายกับแฟนสาวเนี่ยตอนนั้นก็เลยขี่จักรยานยนต์ออกจากที่เกิดเหตุไปเพราะว่ากลัวว่าถ้าอยู่ต่อเนี่ยเดี๋ยวจะเรื่องยาว
ชาวบ้านในพื้นที่ก็ให้ข้อมูลนะครับบอกว่าครอบครัวของในปิ๊กเคยเป็นเจ้าของที่เดิมนะครับแต่ขายต่อให้เจ้าของใหม่แล้วก็ถูกเปิดเป็นแคมป์คนงานในปิ๊กนิสัยเกเรชอบพาเพื่อนมาดื่มเหล้าที่บ้านซึ่งมันก็ใกล้กับแคมป์ ชอบยิงปืนขึ้นฟ้ายิงพลุขึ้นฟ้าพอเมาแล้วก็จะมาหาเรื่องรังแกคนงานในแคมป์อยู่เป็นประจำ ภรรยาของผู้ตายบอกว่าเย็นวันเกิดเห
เมื่อวานนี้เธออยู่ที่ห้องพัก สามีนั่งล้างจานอยู่หน้าห้อง ตอนนั้นได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสามนัด สะดุ้งเลยนะ พยายามจะให้สามีเนี่ยปิดประตูตอนนั้นนะแต่ก็ไม่ทันจังหวะนั้นในปิ๊กเดินมาถึงตัวสามีเหนี่ยวไกยิงสองนัด เข้าศีรษะเลยนะฮะ จนสามีเนี่ยล้มฟุบจมกองเลือดแล้วก็หลบหนีไป
กิติศัพท์ของในปิ๊กภรรยาผู้ตายบอกว่าทุกคนเนี่ยรู้กันดีว่ากลางหาเรื่องไปทั่ว
เคยถือมิดดาบไล่ทะเลาวิวาสกับคนงานแถวนี้ก็มีมาแล้ว
เป็นคดีความมานับไม่ถ้วน
พี่อยู่ในห้อง อยู่ในห้องแล้วสามีอยู่ที่

พี่ได้ยินเสียงปืนมันยิงสามนัดอยู่ข้างนอกแล้ว
พี่บอกว่าพี่อิ้งไปปิดประตูพี่อิ้งจะเดินมาปิดประตู
เราปิดแล้วแต่คนงานเขาอาบน้ำอยู่
ก็เลยไม่ได้ปิดเพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้
พี่จะบอกแฟนพี่ว่าปิดประตูตลอด
ประตูเข้าออกในแคมป์คนงานน่ะ
ใช่แล้ววันนั้นเขมรอาบน้ำ

แกก็จะมาล้างกระทะนี่แหละจะผัดหมูให้พี่
พี่ยังไม่เขาผ่าเสร็จแล้วทอดไข่
ทอดไข่ดาวเสร็จแล้วแล้วก็ผัดกะเพราหมูเสร็จแล้ว
นั่นแหละพี่ก็ว่าได้ยินเสียงปืนอยู่ข้างห้องพี่อยู่นั่นแหละ
แต่พี่ก็ไม่เอกใจว่ามันเป็นพี่อิ้งเนาะ
พี่ก็เลยว่าเป็นเงียบพี่ก็เลยเดินออกมาจากในห้อง
ก็เปิดตัวเห็นคว่ำหน้าลงแบบนี้แล้ว
คว่ำหน้าลงในที่ล้างกระทะแล้ว
มันเป็นอันตภัณฑ์มันไม่เคยหรอกมันก่อแต่อย่างนี้แหละ
จุดประทัดยิงปืนถือดาบ
แล้วมันก็เข้ามาในแคมป์มันตีคนงานกี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้ว
แกล้งอยู่ตรงนี้ก็ไม่ดำเนินคดีอะไรสักอย่าง
มันบ่อยแล้วไม่ใช่ครั้งนี้ครั้งเดียว
โอ้โหคือสุดท้ายเนี่ยมายิงเขาตายจนได้
ท่านผู้ชมครับวันนี้ตอนที่ทีมข่าวของเราลงไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
แคมป์คนงานเนี่ยทางภรรยาแล้วก็ญาติของผู้ตาย
มาที่แคมป์มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณพอดีเลยนะฮะ
ตรงนี้นะครับ ก็ทำตามพิธีทางภาคอีสานตามบ้านเกิดของคนตายนะฮะ
เรียกชื่อให้กลับบ้าน บ้านเกิดที่กาลสิน
ญาติกับครอบครัวเนี่ยนำรถกระบะมาขนข้าวของเครื่องใช้ของผู้ตายกลับไปบ้านเกิดด้วย
นี่ฮะ เสือหมอนที่นอนผ้าห่มต่างๆครับ
ค่ะก็อย่างที่คุณภาคภูมิเล่าไปอะแหละค่ะว่าคนงานที่อยู่ในแคมป์คนงานก่อสร้างตรงนั้น
นี่เป็นจุดเกิดเหตุครับชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเขาก็รู้กิติศัพท์ในปิ๊กกันเป็นอย่างดีอะว่า
เกเรระรานชาวบ้านก็ไปทั่ววันนี้ คนงานในแคมป์อะเขาก็เลยมารอดูกัน
นี่ค่ะมารอดูการทำแผนประกอบคำรับสารภาพมากันเพียบเลย
เขาบอกอยากจะเห็นโฉมหน้าในปิ๊กที่เป็นผู้ก่อเหตุ
แต่วันนี้ตำรวจไม่ได้พาไปทำแผนนะคะก็เกรงว่าจะเกิดความวุ่นวายนี่แหละค่ะ
ทุกคนที่มารอดูก็เลยไม่ได้เห็นการทำแผนก็แยกย้ายกลับกันไป
เราก็เลยไปคุยกับคนงานในแคมป์ตรงนี้นะคะชื่อว่าในเกียรติอายุยี่สิบสี่
เขาบอกว่าผมก็อีกคนนึงแหละที่รู้กิติศัพท์ของในปิ๊กเป็นอย่างดี
ปิ๊กเนี่ยเกเรจริงชอบกลางชอบหาเรื่องยิงปืนขึ้นฟ้าก็บ่อย
ไม่มีใครอยากไปยุ่งด้วยเพราะว่ากลัวมีปัญหา
ทุกคนเขาเอือมระอากันมานานแล้วค่ะ
ตอนประมาณทุ่มหนึ่งอะเราผมเดินออกมาเยี่ยวแล้วก็มันมันนั่งกินเหล้าอยู่ในเนี่ยมันเปิดท้ายรถนั่งกินเหล้าครับผมแล้วก็เดินออกมาก็ไม่ได้คุยกับเขาก็ไม่ได้มองหน้าเขา
ตลอดมาแล้ววันนั้นเขาเดินออกมาเขามาเรียกผมเลย
ผมเดินออกมาปุ๊บเขามาเรียกผมเฮ้ยมึงเอาไหมเดี๋ยวผมอย่างเงี้ย

แล้วผมก็วิ่งเข้าห้องเวลาเมาแล้วก็มันชอบเสียงดังตะโกนเสียงดังอะไรประมาณนั้น หลายคนก็ให้ข้อมูลตรงกันเกี่ยวกับพฤติกรรมของในปิ๊กกันนะคะ ก็ไม่รู้ว่าผู้ต้องหาจะใช้สิทธิ์ไม่ขอทำแผนหรือว่าตำรวจตัดสินใจว่า
ทำแผนดีกว่า ถ้าไม่ได้ใช้สิทธิ์นี้น่าจะพามาทำแผนซะหน่อยนะ นะให้
ให้ผู้คนแถวนี้ให้เพื่อนให้ญาติครอบครัวของคนตายเนี่ย
เขาได้เห็นหน่อยว่าโอ้โหคนที่เคยกลางเหลือเกิน
เนี่ยวันนี้กลับมาทำแผนจะเป็นยังไง